ขนาดนี้เหรอทำไมเพจของแบบหน่วยงานราชการ ครับ

เฮ้ยได้เหรอ ก็นี่ไงงงมากเลยเอาไปดูพร้อมกันคุณผู้ชม
แฮ็กอีกแล้วเหรอหรือยังไง

อะไร ศึกษาธิการจังหวัดเหรอ เฮ้ยแต่แต่ว่า
แต่ว่าชื่อมาก็รู้ว่าปลอมแล้ว
เพราะว่าต้องไม่เรียกว่าจังหวัดกรุงเทพมหานคร

เขาบอกเป็นสำนักงานสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด

คนติดตามอยู่อะจริงพี่เบิร์ต สองหมื่นหกพัน คน
โอ้โห มัน มันหนักใจตรงคนตามเยอะนี่แหละแล้วเพจ นี้เอา
ใช่แล้วเพจนี้คนติดตามใช่ไหม
เป็นเพจที่เผยแพร่กิจกรรมต่างของศึกษาธิการกรุงเทพ

คือเขาบอกว่าเดิมทีเขาโพสต์เรื่องวิชาการ

แต่ไอ้คลิปวาดวิวคลิปติดเรทเนี่ย
คือเขาบอกว่ามันมีมาถ้านับถึงตอนเช้า

งั้นแสดงว่าคือเพจจริงนะ
อันนี้เพจจริง ศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานศึกษาธิการเพจจริงแต่ว่า
จังหวัดไงแล้วมันก็จะห้อยท้ายว่าแบบเป็นของอะไร

เพจที่ชื่อว่าสทจกรุงเทพมหานคร
เป็นเพจอีกเพจหนึ่งคือเพจสำรองแหละ
เขาเข้ามาโพสต์บอกเรียนทุกท่านทราบ
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานครเดิมเนี่ย
โดนแฮ็ก โดนแฮ็กแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไข

เนื้อหาข้อความอะไรที่มันถูกเปิดเผยบนเพจเนี่ย
มันไม่ได้รับอนุญาตจากทางเจ้าของเพจจริง
นี่ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อเขาใช้คำนี้เหรอ

ถูกต้องถูกต้องนี่แหละ

มันก็จะมีข้อความทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วหนักกว่านั้นหนักกว่านั้นคือเพจอะไรรู้ไหม
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
คนติดตามสามหมื่นแปดนะ เฮ้ยแล้วแบบนี้เด็กเยอะ เออ เออ เด็กอยากไปดูไง
เด็กเยอะใช่ไหมปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็โดนแฮ็กค่ะ
แล้วก็ถูกแฮคเกอร์โพสต์คลิปแบบคลิปติดเรทอะสิบสองคลิป

หนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นแบบไม่ต้องเซ็นเซอร์กันเลยค่ะ

เทศบาลตำบลบ้านแพ้วค่ะผู้ติดตาม หกพันสองร้อย นะ
ก็โดนแฮ็กเหมือนกันค่ะแหมเปลี่ยนปกเป็นนี่นี่นี่
เห็นไหมเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว
โอ้ เป็นอะไรเนี่ยดาราเอเชียหรือเปล่า เฮ้ยเป็นรูปสาวญี่ปุ่นนะ
แล้วมีคลิปสิบแปดบวกเป็นร้อยคลิป
คุณผู้ชมเป็นร้อยคลิปอันนี้ไม่ได้พูดผิดจริงนะ
แฮ็กตั้งแต่สี่เมษาที่ผ่านมายังกู้คืนไม่ได้อะ
เขาไม่ได้บอกวัตถุประสงค์นะว่าเขาทำแบบนี้ทำไม

คือเขาบอกว่ากลุ่มแฮคเกอร์เนี่ย
กำลังมุ่งโจมตีหน่วยงานรัฐในแถบแถบเอเชียเอเชียของเราเนี่ยค่ะ
แล้วรายงานล่าสุดบอกว่าหน่วยงานทางทหารของไทย

เพราะฉะนั้นก็ทำยังไงอะ

หรือต้องรอรัฐบาลหน้าเข้ามาถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้

ไม่มีความปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะครับ